ชมข้างนอกเนี่ยสว่างหรือยังไม่รู้เพราะเราอยู่ในสตูดิโอ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าสว่างแล้วน่าจะลดทอนบรรเทาอาการกลัวไปได้นิดนึง
ดิฉันเชื่อลูกค้าเชื่อเจ้าของอู่เชื่อ

คุณผู้ชมเชื่อไหมคุณผู้ชมมีภาพให้ดูค่ะ
มีลูกค้าเอารถคันนี้ไปซ่อมที่อู่
เจ้าของอู่ก็ต้องมีการถ่ายรูปถ่ายรูปให้ดู
ส่งงานไงลักษณะส่งงานไงส่งไปให้ดู
แต่ทางลูกค้าส่งรูปนี้กลับมา
แถมอะไรมาให้ผมเนี่ย คนข้างหลังอะมันคืออะไร
คุณผู้ชมดูนะลักษณะเหมือนเงาคนอะ เฮ้ยคุณมันเป็นหน้าคนเลยนะ
อ่านั่นไง ตอนตอนแรกห่างห่างยังไม่ยังไม่ชัด ใกล้ใกล้ปุ๊บอืม เนี่ย
ลักษณะคือเหมือนมองกล้องด้วยนะ ขนลุก ขนลุกค่ะ
นี่นี่นี่ มีคนนั่งหรือเปล่า นั่นสิ
ชาวเน็ตบางส่วนบอกว่าเฮ้ยคุณเช็คดูดีหรือยัง
คุณตรวจสอบดูดีไหมมันมีคนยืนอยู่แล้วเงาสะท้อนหรือเปล่า
ทีนี้เจ้าของอู่เนี่ยเจ้าของอู่ดังย่านสงประพากรุงเทพนี่แหละค่ะ
บอกว่าตอนถ่ายนะผมเช็คแล้วนะไม่มีใครยืนใกล้รถร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
คนที่ยืนอยู่แถวนั้นเนี่ยไม่มีสักคน
ซึ่งถ้ามีทุกคนก็ใส่แมสแต่นี่คือไม่ได้ใส่แมสไง
ในรถถามว่ามีไหมมีคนไปนั่งหรือเปล่า พนักงานหรือเปล่าช่างหรือเปล่า
เจ้าของอู่บอกว่าไม่มีผมเช็คแล้วไม่มีคนนั่งในรถ
คำถามคือ แล้วในรูปคืออะไร คืออะไรวิญญาณ
นี่หลายคนเชื่อแบบคุณนะคะว่าเป็นวิญญาณ
ตอนนี้มันยังหาคำตอบไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์
เพราะฉะนั้นบางส่วนก็เชื่อในเรื่องของศัยศาสตร์ไปก่อนเนี่ยนะคะ
จริงแล้วเจ้าของอู่เนี่ยถ่ายไปสองภาพ
ภาพแรกไม่มีแบบนี้นะ นี่ไงนี่ไง ภาพที่สองมันมี
นี่ไงคุณ ทีนี้ชาวเน็ตพอมาดูปุ๊บ
บอกเจ้าของอู่ว่าไงไหมแนะนำอย่างเดียวเลยไปทำบุญเถอะ
ไปทำบุญซะไปทำบุญให้เขาซะ
ผมว่าทั้งทั้งเจ้าของรถด้วยนะ ใช่ใช่
แต่บางคนที่เชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์บอกว่า
ก็มองไปในเรื่องของแสงและเงาไหมแสงตกกระทบหรือเปล่า
สะท้อนกระจกอะไรไหมนะคะเจ้าของอู่บอกว่า
ไม่รู้ล่ะแต่เพื่อความสบายใจผมจะไปทำบุญ นะคะ
จะไปทำบุญแต่คุณเดี๋ยวมันมีประเด็นอยู่ตรงนี้นิดหนึ่ง ครับ
เจ้าของอู่บอกว่ารถคันนี้ ผมขอไม่บอก
วดอักษรแล้วก็จังหวัดผมบอกได้แค่สามตัวเท่านั้น
ดูมาทั้งหมดนี่คือโฟกัสที่เรื่องนี้เลยนะ